มีเหตุเศร้าสลดเกิดขึ้นกับพยาบาลจากจังหวัดสตูน
ที่มาเที่ยวล่องแก่งที่บริเวณพื้นที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
แต่ว่าเรือยางของพยาบาลคนนี้
ชนกับต่อหม้อสะพานก่อนจะจมลงในน้ำนะครับ
แล้วเสื้อชูชีพของเธอก็ไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ใต้สะพาน
ทำให้ขึ้นมาไม่ได้จมน้ำเสียชีวิต

ภาพนาทีชีวิตขณะเจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้าน
ช่วยการนำร่างของนางสาวจุธามาศหลังยานายอายุ สี่สิบหก ปี
พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลควนโดนจังหวัดสตูน

บริเวณบ้านวังนางนวลหมู่ที่หกตำบลแก่งกระจาน
อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
หลังเธอและครอบครัวนั่งเรือล่องแก่ง
แต่เกิดประสบเหตุเรือยางชนต่อหม้อทำให้เรือพลิกคว่ำ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตพร้อมครอบครัวและเพื่อนๆประมาณ สามสิบ คน
เหมารถทัวร์จากจังหวัดสตูนมาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี

โดยได้พักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในแก่งกระจานเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
กระทั่งเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก่อนเกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตและคณะได้เช่าเหมาเรือยางจำนวนสามลำ
ล่องน้ำในแม่น้ำเพชรบุรี
ซึ่งผู้เสียชีวิตพร้อมลูกอีกสองคน

และมีเจ้าหน้าที่ควบคุมท้ายเรือรวมเป็น แปด คน
สวมเสื้อชูชีพกันทุกคน
กระทั่งมาถึงทางโค้งก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำเพชรบุรีบ้านวังนางนวล
กระแสน้ำได้พัดพาเรือของผู้เสียชีวิตออกนอกเส้นทางน้ำ
กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวทำให้หัวเรือเฉียวเข้ากับต่อหม้อสะพานจนเรือพลิกคว่ำ
ทุกคนต่างพากันตกน้ำและตะเกียกตะกายเข้าฝั่ง
โดยมีพลเมืองดีเข้าช่วยไว้ได้ทัน
แต่ปรากฏว่าผู้ตายไปติดอยู่กับกิ่งไม้ในน้ำที่อยู่บริเวณเสาต่อหม้อใต้สะพาน
แล้วกิ่งไม้เกิดไปเกี่ยวกับเสื้อชูชีพจนเป็นเหตุให้จมน้ำเสียชีวิต
นางเพ็ญศรีจันแก้วอายุห้าสิบสามปีซึ่งเป็นเจ้าของเรือเล่าว่า
เมื่อทราบข่าวว่าเรือนักท่องเที่ยวล่มและมีผู้สูญหาย

เมื่อได้สติจึงรีบไปที่เกิดเหตุเพื่อให้ความช่วยเหลือและยินดีรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เธอยืนยันว่าก่อนให้นักท่องเที่ยวลงเรือล่องแก่งจะกำชับเรื่องความปลอดภัยทุกครั้ง
คือให้ใส่เสื้อชูชีพและให้มีเจ้าหน้าที่พายเรือไปด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นรู้สึกเสียใจมากไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ขณะที่จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่า
ที่ผ่านมากรณีเรือชนต่อหม้อแล้วพลิกคว่ำ
แม้จะเกิดขึ้นบ่อยแต่ไม่เคยเกิดความสูญเสีย
เนื่องจากทุกคนมีเสื้อชูชีพซึ่งจะทำให้ลอยขึ้นมา
แต่ในกรณีล่าสุดคาดว่าน่าจะเป็นเพราะกิ่งไม้ที่ลอยมากับน้ำในช่วงน้ำท่วม
แล้วพัดมาติดบริเวณต่อหม้อจนไปเกี่ยวกับเสื้อชูชีพของนักท่องเที่ยว
ทำให้ติดอยู่ในน้ำจนไม่สามารถนำตัวเองออกมาได้
และบริเวณต่อหม้อใต้สะพานจุดนี้ล่ะค่ะ
เป็นบริเวณจุดเกิดเหตุที่ผู้เสียชีวิตล่องเรือมานะคะ
ก่อนที่เรือยางจะมาติดอยู่บริเวณต่อหม้อแล้วเสื้อชูชีพของผู้เสียชีวิตไปเกี่ยวเข้าอยู่กับกิ่งไม้เป็นเหตุให้เสียชีวิตนั่นเองค่ะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่และชาวบ้านได้พาการนำเอาซากกิ่งไม้ท่อนไม้ที่ติดอยู่บริเวณต่อหม้อนะคะ
ออกมาวางไว้บริเวณจุดนี้ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีกิ่งไม้จำนวนมากมีทั้งท่อนไม้ขนาดใหญ่และกิ่งไม้ไผ่ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าด้านคดีหลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสภ.แก่งกระจานได้เรียกเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของเรือและผู้ที่เห็นเหตุการณ์เข้าสอบปากคำแล้วแต่
การแจ้งข้อหาใดกับใครเนื่องจากยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
แต่หากพบว่าการเสียชีวิตครั้งนี้
เกิดจากความประมาทของคนใดคนหนึ่ง
จะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทันที ณัฐประคันธีรรัตน์สิริกุลถ่ายภาพ อรพันธ์ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี